ก็ไม่รู้ก็เขียนไว้อย่างนั้นกับเร่งด่วนนโยบายที่รัฐบาลจะแถลงนั้นประกอบด้วยนโยบายเร่งด่วน
ก็คือแก้ปัญหาปากท้องของประชาชน
คุณคิดว่าปัญหาเหล่านี้เขาจะทำเมื่อไหร่

เดือนหนึ่งปีหนึ่งปีสองเดือนอะไรทั้งนั้นพูดถึง

คือนโยบายเร่งด่วนกับนโยบายทั่วไป

และพรรคประชาธิปัตย์ดูแล้วก็พอใจ

ปรับแก้ถ้อยคำ wording นะครับ มีมีถ้อยคำเล็กน้อยกับแก่แต่ต่อและหรือ ผมเองเมื่อกี้โทรศัพท์ไปบอกว่า
เพิ่งอ่านเจอคำหนึ่งให้ตัดออกซะด้วยอะไรอย่างเงี้ย อืมอาจารย์อย่างนโยบายเร่งด่วนมี
ชอบร่างนโยบายนี้แล้วก็ไปแก้ไขถ้อย
โผล่เพิ่มให้เติมอะไรบางเรื่อง ซึ่งมันไม่มีก็แสดงว่าเขาต้องไปเติมกันอีก แล้วพรรคร่วมพอใจไหมครับ อย่างนโยบาย พอใจ
เห็นนะนายกก็ถามมีใครเพราะมีพรรคร่วมได้
คุณอนุทินบอกว่าพอใจ